แต่ผู้หญิงคนนี้ลุงทวนถามว่าทำกับลุงได้ยังไง

ลุงค่ะลุงทวนหนูชอบลุงหนูอยากจะมาอยู่กินกับลุง

เพราะเขาบอกว่าแบบเสียงออดอ้อนแล้วพูดเพราะ

ลุงทวนแกเอาเงินเก็บที่ทำงานมาทั้งหมดสามสิบกว่าปีโอนให้หมดเลย
หมื่นกว่าบาทตอนนี้ลุงทวนแกแทบไม่เหลืออะไรเลยค่ะ

ส่วนฝ่ายหญิงติดเครื่องหนีไปแล้ว

เออประเด็นคืออะไรรู้ไหมคะ

ลุงไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยได้เจอตัว

เดี๋ยวไอ้ที่คุยกันนี่ไม่ได้คุยกันทางสื่อสังคมออนไลน์เหรอ?

หลงรักเขาที่เสียง

คุณจำเรินตราชูหรือลุงทวนวัยห้าสิบสามปี
แกเป็นคนเลี้ยงวัวแล้วก็รับจ้างทั่วไป
ไปแจ้งกับตำรวจสพลหารทรายเลยบอกว่า

เขาอ้างบอกว่าเขาจะมาใช้ชีวิตอยู่กับผม

แต่สุดท้ายแล้วเขาปิดเครื่องหนีหายไปเลยอืม

ผู้หญิงคนนี้ชื่อแอนอายุยี่สิบเจ็ดปี
โทรศัพท์ครั้งแรกที่ได้คุยกันคือ

เหมือนสมมุติโทรหาลุงทวนบอกสวัสดีค่ะ

แล้วก็ชวนคุย ในสาย ครับ
ผิดแรกนั้นชวนคุยหลอกสักถามประวัติ

พูดจาออดอ้อนเสียงอ่อนเสียงหวาน

ลุงบอกแล้วก็เริ่มขอให้โอนเงินให้หน่อย

มีเหตุผลสารพัด

กว่าสามสิบปีครึ่งชีวิตอะ

สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทด้วย

ขายวัวไปอีกสองตัว

โอนให้กับน้องแอนมากกว่าสิบครั้ง

ลุงพลบอกว่าลุงไม่รู้หนังสืออ่านไม่ออก

ครั้งสุดท้ายแอนโทรมา

แอนบอกลุงบอกว่าลุงทวน

เสียงคุณได้นะอรัชพร ดิฉันเดาเอา
หนูขับรถมาถึงโคราชแล้ว ครับ

หนูจะได้รีบขับไปหาลุงเลย

นี่ไงโอนไปหนึ่งหมื่นแปดพันบาทหลัง
จากนั้นแม้แต่ปลายหางเสียงแอนลุงทวนก็ไม่ได้ยินอีกเลย

ลุงทวนบอกที่ผ่านมาคุยแต่โทรศัพท์
ช่องโซเชียลอะไรลุงไม่รู้เพราะว่าลุงอ่านหนังสือไม่ออกไง

คนเรามันไม่อยากอยู่คนเดียวในไก่วาเลนไทยแล้วด้วยผม

แล้วเขาบอกเขาชอบผมก็อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่กับผมอะ
ลุงทวนบอกว่าแจ้งความแล้ว
ถ้าน้องแอนเอาเงินมาคืนลุงลุงจะไม่เอาเรื่อง
อืม

อยากมาอยู่กับพี่นะเดี๋ยวแอนก็จะลงมาอย่างเงี้ย
ผมก็โอนเงินไปให้เขาว่าจะมาไม่เห็นมา
ผมก็โทรติดต่อเขาว่าบอกว่าถึงปักทงชัยแล้ว

ถึงขนาดต้องเอาทองไปจำนำ
เอาวัวไปขายเพื่อเอาเงินมาให้ผู้หญิงจริงไหม?

ครับไม่ใช่อยากให้เขามาครับ

อยากเป็นแฟนครับอยากให้เขามาอยู่กับผมครับ

ครับเป็นโสดยังไม่มีเมียเลยครับอยู่คนเดียวครับ
แล้วลุงคิดว่าอายุห้าสิบสามกับอายุยี่สิบเจ็ดปี

เขาบอกว่าเขารักผมมากนะผมก็ไม่รู้เนอะ
แล้วผู้หญิงก็ไม่เคยเห็นหน้าลุงก็บอกรักลุงมากเลยเหรอ?
ก็ไม่รู้แล้วเขาก็พูดมาอย่างนั้นเนาะผมก็เชื่อเนาะ
ให้ แอนสงสารพี่บ้างครับ
แต่ว่าพี่ทำรถ แกะยางแกะอะไร แกะยางที่เราได้เงินจากทีเนอะ
ก็บเงินเก็บทองเก็บยาก ก็เป็น
ถ้าเอ็นสงสารพี่ก็เอาเงินให้พี่คืนอย่างนี้แค่นั้นจบ

เรื่องคิดเรื่องเงินเรื่องทองนี่นะครับ
ที่ว่าขายขายอะไรให้เขานะครับผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ
ว่า เห็นเราเคยใส่ท้องใส่อะไรไว้เนอะในคอน่ะ
อันนี้รุดไปเราก็คิดเรื่องทองเรื่องอะไร
เอาจริงนะคนเราให้ความสำคัญกับสิ่งของ

คือลุงพลแกอาจจะบูชาความรักก็ได้ไง
อาจจะรู้สึกว่าอยู่มาครึ่งชีวิตแล้ว
หกสิบก็อยากจะมีคู่ครองแกก็เลยเชื่อหมดใจ
บางคนอาจจะเรื่องนี้มีด้วยเหรอ
หรือบางคนอาจจะขำกับเรื่องนี้ซะด้วยซ้ำ
มันไม่ขำนะฮะบางคนชีวิตเขาอะ

ไม่โดนกับตัวไม่รู้นะบางเรื่อง
คือบางคนบอกว่าคนที่โดนหลอกผิดเองไปยอมให้เขาหลอก
จริงแล้วคนที่ไปหลอกคนอื่นผิดนะคะ
บอกก่อนตรงนี้นั่นคือนั่นคือผิดทั้งศิลธรรมผิดทั้งกฎหมายนะ

เหล้าไม่ดื่มสูบบุหรี่ก็ไม่สูบ

เคยได้ยินลูกชายคุยโทรศัพท์กับผู้หญิงเหมือนกัน

คิดเหมือนกันว่าลูกจะไปโอนเงินให้เขาเยอะขนาดนี้

แม่ ให้ป่ะ นั่น แม่ ก็ให้ไป ก็เห็นว่าลูกรักอะ

เอาเงินมาคืนได้ไหมเพราะนั่นน่ะเงินเก็บที่เขาทำงานมาทั้งชีวิตเลยนะสามสิบกว่าปีอะ
หญิงหลอกเงินเข้าไปเนี่ยยายรู้สึกยังไงในฐานะ แม่ รู้ ยายรู้สึกยังไงเขาก็หา หายืมเขาหานี่เขาก็ส่งไปหาผู้สาวเขาว่าผู้สาวเขามา เขามาเอา อดน้ำจะเมืองยายเว้าเขามาเอาว่า เข้ามาดอลลาร์อะไรบ้านอะไรเนาะ
สะแก้วไม่มีค่ารถเขาเอามาทิ้ง
เขาเอามาทิ้งลูกชายก็ห้าเงินส่งไปอีก

คุณตำรวจคะช่วยทีค่ะ
สารวัตรสอบสวนสพลหารทรายบอกว่าตอนนี้ตรวจสอบบัญชีปลายทาง
เจอว่าอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกเจ้าของบัญชี
ดูซิใช่น้องแอนของลุงทวนไหม
ถ้าใช่เดี๋ยวต้องสอบสวนกัน

เพราะว่าปลายทางที่ลุงทวนแกโอนไปโอนไปบัญชีนี้
คุณผู้ชมเข้าใจแหละบางทีมันก็เหงาเนอะ
อยากมีคนอยากมีคู่แต่ว่าคืออยากจะเตือนกันอีกครั้งนึง

เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครตัวจริงไม่จริง
เจอหน้ากันก่อนศึกษากันแบบได้พูดคุยเห็นตัวเป็นก่อน

อย่างนั้นพี่ถามแทนหนุ่มได้ไหม

ไม่เหงานะฮะผมถามแทนแล้วนะ